นอกจากเรื่องราวการทำความดีแล้วก็มีเรื่องราวแห่งความประทับใจที่หลายคนเนี่ยไม่รู้ลืมจริงๆสำหรับโอกาสหลายๆครั้งที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จหรือแม้กระทั่งถวายงานรับใช้นะคะ
อดีตนักข่าววัย แปดสิบสาม ปี ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เพราะว่าเขาเคยได้มีโอกาสถ่ายภาพ และเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถึง แปด ครั้ง นับจนถึงทุกวันนี้ ทั้งฟิล์ม ทั้งภาพ ทั้งกล้องถ่ายรูป เขายังเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะ
นายกนกงานไพโรจน์อดีตนักข่าวชาวสุราษฎร์ธานี ตอนนี้อายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายภาพและร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกัน เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวม สิบห้า ครั้ง โดยนายกนกเล่าถึงความภาคภูมิใจนี้นะคะว่า
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่สุราษฎร์ธานีเป็นครั้งแรก มีราษฎรจำนวนมากมาเฝ้ารอรับเสด็จ
ครั้งแรกเนี่ยเขาหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายภาพก็เกิดอาการมือสั่นยังไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ
โดยกล้องถ่ายรูปที่ใช้ในวันนั้นยังคงเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี รวมถึงภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่ได้ถ่ายเอาไว้ก็เก็บเอาไว้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ด้วยความประทับใจและก็ปลาบปลื้มปิตินะคะ
ทุกครั้งที่พระองค์ทรงเยี่ยมราษฎร ก็จะมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนโดยไม่ถือพระองค์
รวมถึงเวลาที่ประชาชนนำผ้าไปปูเอาไว้บนลาดพระบาท พระองค์ก็จะทรงใช้พระบาทสัมผัสบนผ้าเท่านั้น ยังความปลาบปลื้มในพระเมตตาที่มีต่อพสกนิกร
นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์มายังอำเภอเวียงสะ
ซึ่งเขาเองก็ปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนเหมือนทุกครั้งค่ะ
โอกาสนั้นทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตฉายพระรูปร่วมกับคณะกาชาดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยไม่ได้ถือพระองค์แม้แต่น้อย
สร้างความปิติยินดีแก่คณะเหล่ากาชาติอย่างหาที่สุดมิได้